มีรถคันหนึ่งเขาขับไปแล้วก็ไปเจอเหตุการณ์คนร้ายเนี่ย
กระชากสร้อยคอทองคำจากคอของแม่ค้าที่อยู่ริมถนน
ห่างจากโรงพักแค่ห้าสิบเมตรนะฮะ
เขาขับรถไล่ตามให้นะครับแต่ว่าไม่ทันฮะ
เขาปล้นทองเหรอวะ เออ แกแกแกจากรถเลย อุ้ยแกแกยัง อุ้ยเส้นเบลเลอร์เลยอะ ไปหรอก ไอ้สัตว์เอ้ย ป้ายทะเบียนก็ไม่
มี มันปล้นทองพี่ไอ้มอไซค์อะ มันปล้นทอง นี่ไงเขาตามไป ใช่ อื
นี่ฮะ แต่ขี่หนีหายไปเลยนะครับ
ครับ พลเมืองดีขับรถมาเจอนี่

ขับไล่ตามแต่ไม่ทันนะฮะ บ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าของทองเนี่ยชื่อคุณทองคูณดวงมณีนะครับ
เป็นภรรยาของอดีตตำรวจซึ่งเกษียณแล้ว
หลังจากเกิดเหตุก็เดินร้องไห้ไปแจ้งความที่สพศรีคิ้ว
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ขายของอยู่แค่ห้าสิบเมตรนะฮะ
เจ้าของทองบอกว่ากำลังนั่งขายผลไม้อยู่ที่แผงริมถนนนะครับ
คนร้ายใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะฮะเดินมาขอซื้อทุเรียนกับสับปะรด
นี่ตรงนี้นะฮะนี่เจ้าของทองบอกมาขอซื้อทุเรียนกับสับปะรด
แล้วแกล้งทำแบงค์ร้อยหล่นพื้น อ่าแล้วบอกแม่ค้าช่วยเก็บให้หน่อยสิ อืม
แม่ค้าก็ก้มลงไปจะเก็บเงินให้กับลูกค้า ฉวยจังหวะนี้ฮะคนร้ายกระชากสร้อยไปฮะ สิบ ครับ ค่ะ
บาทนะฮะ คุณพี่ทองคูณสวมสร้อยคอสิบบาท โอ้โห
พอคนร้ายกระชากสร้อยคอทองคำจากคอเนี่ยมีพระเลี่ยมทองด้วย
พี่ทองคูณก็ใช้สัญชาติยานจับในฝั่งของตะขอสร้อยที่มีพระเลี่ยมทองเอาไว้แน่นเลย
แต่คนร้ายก็ยังกระชากได้นะฮะยื้อยุดกันอยู่แล้วก็ชากติดมือไปเนี่ย
ฝั่งคนร้ายได้ไปประมาณเจ็ดบาท อ่า ครับ
เหลือส่วนสั้นอยู่ที่แม่ค้าสามบาทสพศรีคิ้วบอกถือว่าอุกอาจมาก
นี่อยู่ห่างจากโรงพักแค่ห้าสิบเมตรคนร้ายยังกล้า
อย่างนี้มันเหยียบจมูกกันชัด เดี๋ยวจะไล่ติดตามตัวให้ อืม
เพราะว่ากล้องหน้ารถคันนี้ก็เห็นค่อนข้างจะชัดอยู่
ว่ารูปร่างหน้าตาไม่เห็นรูปร่างลักษณะเป็นยังไง
จักรยานยนต์ที่ใช้เป็นยังไง นี่กลางวันแสกๆเลย ค่ะ
แต่ก็ใส่ทองน้ำหนักสิบบาทเนอะ จ้องอยู่ไงใช่ไหม
ทำทีแบบอ่าเจ๊เก็บให้หน่อย นิด เดียวอืม เก็บให้หน่อย ก้มไปดึงเลย